ดูเมนูนี้ดิฉันว่าไม่มีใครไม่รู้จักเมนูผัดผักบุ้งไฟแดง
แต่คุณเคยเห็นผัดผักบุ้งหน้าหงายไหมคะ

อะ คุณคะผัดผักหน้าเงิบไปเลยค่ะคุณ สู้ อุ้ยค่ะจริงว้า เอาดู อีกที ว้าย
คุณคิ้วพี่เขายังอยู่ไหมอะ เออ
อันนี้ไม่ได้บูลลี่คุณพี่นะครับ ไม่ใช่แค่คิ้วที่หายครับ ค่ะ
ถึงใส่หมวกไงหมวกหมวกก็หายด้วย
โอ้พี่มันมันกินไปเยอะเลยครับ โอ้ยคุณดู
อันนี้คือเข้าหน้าไปแล้วนะ จริง
นี่ถ้ามีเปียข้างหลังพี่ก็ชาวแมนจูเลยนะครับ
นะคุณเอาจริงขนตาขนคิ้วคุณพี่เขาเป็นยังไงบ้าง

ไฟลุกอันนี้ไม่ได้เรียกไฟแดงแล้วอันนี้ไฟลุกแล้วค่ะอีกนิดจะไหม้แล้วค่ะคุณ

มันต้องขนาดนี้เลยเหรอพี่จ๋า
ไม่ต้องก็ได้เอาแบบว่าความปลอดภัยของตัวเองเป็นที่ตั้งด้วยก็แล้วกันนะคะ
บางคนชาวเน็ตเขาก็แสดงความคิดเห็นแซวแหละ
บอกว่าโอ้โห คุณขาเป็นผัดผักที่มูลค่าเกือบล้านนะคะ เกือบล้าน โห เดี๋ยว ราคาเป็นล้านเลยเหรอ ก็คือพ่อ
ครัวนั่นแหละค่ะ คือเขาไม่ได้บูลลี่นะแต่จะบอกว่าเอาจริง
จริงนะ เอ่อคุณพี่ไฟเนี่ยมันก็เผาไหม้ผมคิ้วขนตรงขนตาอะไรไปได้

ลึบเลยนะคะคุณพี่อันนี้แซวเล่นหยอกนะคะ
จริงนั่นแหละเพื่อนเชียร์ด้วยแหละอะไรอย่างนี้

ตัวเพื่อนเองก็เหมือนกัน แทนที่จะมาเออดูแลเพื่อนเอาดูอีกทีนะ เพื่อนทำไง

แปะ ไปไปแปะหัวเพื่อน
ให้ สุดท้ายก็ก็กินอร่อยแหละแต่ว่าก็ระมัดระวังกันด้วยเรื่องฟืนเรื่องไฟอันตรายหมดแล้ว
เตือนแล้วกันอย่าทำตามน้อง จ้า